คุณผู้ชมคะคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเราก็เลยตรวจสอบให้ค่ะ
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพกันก่อนในคลิปนะคะ
จะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนชายคนนึงนะคะถูกทำร้าย
ถูกพ่อของเพื่อนนักเรียนหญิงที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันทำร้าย
แล้วเด็กนักเรียนชายคนนี้คือหมอบอยู่กับพื้นอะครับ
มือไหว้ขอร้องแล้วยังถูกทำร้ายไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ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
โอ้โดนแล้ว ดูเมียผมยืนเมียผมก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย
คนนี้ใช่ไหม ใช่ครับใช่พี่ดูดิแม่งต่อหน้า

ผู้หญิงนั่งรถอยู่ตรงนี้มาด้วย

เด็กตบสามทีแม่งก็กลัวขี้แตกแล้ว
มันบอกว่ามึงเอาลูกกูมาทำไมมึงพาลูกกูไปไหน

ดูดิมันรุนแรงไปอะ ตบ
มันเกินใช่จริงพี่

มันก็เกินไปนะนี่ อันนี้
อันนี้การกระทำเขาเรียกการกระทำเกินกว่าเหตุ
โอ้โหนี่ค่ะมีภาพสองมุมนะคะ

เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งอายุสิบสี่นะคะ
ถูกพ่อของเพื่อนนักเรียนหญิง
ชั้นเดียวกันนี่แหละทำร้ายร่างกาย

ยกมือไหว้ก็แล้วขอร้องก็แล้ว
ร่วงไปกองกับพื้นก็แล้ว
ยังโดนทำร้ายไม่ยั้ง

เพื่อนลูกอีกหลายคนก็อยู่ตรงนั้น
คนอื่นพยายามที่จะร้องขอให้หยุดก็ไม่เป็นผล
คุณผู้ชมคะแต่ว่ามีภาพอีกมุมหนึ่ง

นี่ฮะมากับพวกขี่รถจักรยานยนต์กันมาเจ็ดคัน

คันมีเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่

นะคะสิบสามคนนี้ก็คือ

แล้วไม่ใช่แค่พ่อของน้องนักเรียนหญิง

แต่คนอื่นที่มาด้วยคือยืนดู

อุ้มลูกเด็กเล็กแดงบางคนก็อุ้มมาด้วยเนี่ย นี่ค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมนะคะ

เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

อยู่ในซอยรามคำแหงหกสิบแปดนะคะ
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ

ก็เล่าให้ฟังว่าเด็กผู้ชายที่ถูกทำร้าย

อายุสิบสามปีก็คือลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

เมื่อสองธันวาคมที่ผ่านมา
คือเด็กทั้งสามคนเขาไปเที่ยวห้าง

โทรไปบอกพ่อว่าอยู่ที่ไหน
แต่เด็กผู้หญิงไม่ได้โทรไปบอก

ให้นั่งรถจักรยานยนต์กลับบ้านไปเลย
เด็กผู้หญิงก็เลยกลับไปนะคะ ครับ

พ่อของเด็กผู้หญิงติดต่อมา
บอกขอคุยกับเด็กผู้ชายหน่อย

อบรมสั่งสอนกันธรรมดา อ่า

นายอำพลบอกว่าได้ยินเสียงดังค่ะ
ก็เลยลงไปดูตกใจมาก

เพราะสงสารมากแต่ไม่กล้าช่วย

พ่อของเด็กหญิงทำร้ายเด็กชาย

เด็กก็บอกว่าไม่ได้พาไปไหนเลย

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเด็กหญิงไปบอกพ่อยังไง

จากทางนายอำพลคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ เพื่อนเขาโทรมาบอกว่า
เขาโทรมาตามหนึ่งพาลูกสาวเขามาเด็กนี่ก็เลยเลยเลยบอกเด็กผู้หญิงว่าโทรไปบอกพ่อกับแม่ก่อนไหมว่าอยู่ตรงไหน ทำอะไรอยู่กับใครอ่าอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมดูแลตรงนี้อยู่ใช่ไหมร้านตรงเนี้ยก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่แหละ แล้วทีนี้อ่าเด็กไม่ยอมโทรไปบอก

เด็กมันก็เลยให้เด็กผู้หญิงนั่งวิน

คนเดียวผมเข้าไปห้ามผมก็คงโดนโดนทั้ง

มึงพาลูกกูไปทำอะไรอ่าแต่เด็กชั่วโมงนั้นนะพี่มันพูดไม่ออกหรอกมันโดนกระทืบอยู่อะ
คุณผู้ชมคะถ้าสังเกตดูตามคลิปภาพ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงอุ้มเด็กอยู่

ชื่อว่านางสาววรรักษ์เอี่ยมสะอาดนะคะ

นางสาววรรักษ์คนนี้ก็บอกว่าตอนที่พาเด็กชายลงมาคือไม่คิด

ว่าเรื่องมันจะขนาดนี้
คิดว่าพ่อเด็กคงแค่มาคุยอบรมสั่งสอนนะคะ
คือพ่อเด็กเขาบอกว่าอยากคุยกับเด็กผู้ชายพ่อของเด็กผู้หญิงอะนะ
ก็คิดว่าคงแค่คุยไม่คิดว่าจะทำร้ายขนาดนี้
ถ้ารู้ว่าพาเด็กชายลงมาเจอพ่อของเด็กหญิงแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะ

นี่ฮะนี่ฮะยืนอยู่ปากประตูเนี่ยฮะ เห็นไหมคะ
อุ้มเด็กอยู่คนนึงก็คือคนเดียวกันคนนี้
ที่คุยกับทีมข่าวของเรากับคนในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ถ้ารู้ว่าใส่อย่างนี้หนูก็คงพาเด็กหนีไปแล้วค่ะ
แต่หนูไม่รู้ค่ะจะช่วยแต่หนูทำอะไรไม่ได้
หดหูมากวินาทีนั้นตอนนั้น
เดี๋ยวรอฟังมุมพ่อของเด็กผู้หญิงนะฮะ
เราก็ได้คุยด้วยเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับ
แต่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณจะใช้ความรุนแรงไม่ได้
ไปทำร้ายเขาไม่ได้ถ้าคิดว่าเขาพาลูกสาวคุณไปทำอะไรก็ตามแต่
จะทำหรือไม่ทำอะไรยังไงถ้าไม่พอใจคุณต้องแจ้งความ
ใช่ไหมก็ต้องไปแจ้งความเอาผิดไปบอกผู้ปกครองของเขาอะไร
นี้ก็ว่ากันไปหลังเกิดเรื่องนี้นะครับ
ย่าของเด็กชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยจะพาหลานไปแจ้งความนะฮะ
คือน้องเนี่ยเขาอยู่กับย่าเพราะว่าพ่อกับแม่อย่าร้างกันไปเลย
อยู่กับปู่กับย่านี่ฮะคุณย่านะครับ
พ่อของเด็กหญิงก็เลยรู้ข่าวเลยมานัดเจรจา
แต่สุดท้ายไม่ได้มาตามนัดนะ
พ่อของเพื่อนที่คุยกับเราเนี่ยก็เลยเอาคลิปไปแชร์ในโซเชียล
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเด็กชาย
ก่อนที่อีกฝ่ายจะยอมออกมาหาตามนัด
แล้วก็มาขอจ่ายเงินทำขวัญเยียวยาสี่หมื่นบาท
พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษผู้ปกครองของเด็กชาย
แล้วก็ไหว้ขอโทษเด็กชายด้วย
คุณย่าเขาก็เลยตกลงว่าถ้าอย่างนั้นไม่แจ้งความนะ
เรามีภาพช่วงที่พ่อของเด็กหญิงไปขอโทษผู้ปกครองของเด็กชายนะครับ
รวมทั้งเด็กผู้ชายที่ถูกทำร้ายด้วยนะครับ
นี่ฮะก็มาขอโทษคุณปู่คุณย่าขอโทษเด็กชายที่ไปทำร้ายเขานะครับ
พ่อของเด็กหญิงซึ่งก็คือคนก่อเหตุบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาติดต่อลูกสาวไม่ได้
หลังจากเลิกเรียนตอนบ่ายสามโมงครึ่ง เป็นห่วงมาก
เพราะว่าลูกสาวไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวนี่ฮะคุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วย
เขาก็พาญาติญาติช่วยกันขี่จักรยานยนต์ตามหาลูกสาว กระทั่งรู้จากเพื่อนของลูกว่าลูกไปกับใคร
ก็ไปตามหาที่บ้านของเด็กผู้ชายคนนั้นก็ไม่เจออีกทีนี้ยิ่งเป็นห่วงใหญ่นะครับ
ก่อนจะไปเจอลูกสาวยืนอยู่คนเดียวริมถนนตอนประมาณสามทุ่มกว่านะอยู่แถวแยกสวนสนไม่ห่างจากรามคำแหงหกสิบแปดมากนัก
ก็ถามลูกว่าไปไหนมา ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนมาไหนพาพ่อไปหาซิพอไปถึงเนี่ยเขายอมรับว่าพอไปเจอหน้าเพื่อนผู้ชายของลูกเนี่ยเขาโมโหมาก
โมโหที่พาลูกเขาไปแล้วเอาไปปล่อยไว้ข้างทางตอนกลางคืนถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยถูกใครพาไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง ค่ะ
แต่พอก่อเหตุไปลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำไปต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าตัวเขาก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นพ่อคนเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ควรไปทำร้ายเด็กขนาดนั้น
ยอมรับว่าขณะนั้นฟิวส์ขาดจริงๆแล้วตอนนี้ก็ไปจ่ายค่าชดเชยเยียวยาให้กับเด็กชายแล้วผู้ปกครองของเด็กก็ยอมถอนแจ้งความให้แล้วส่วนลูกสาวของเขาตอนนี้เนี่ยก็เลิกคุยกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
ยอมรับว่าขณะนั้นฟิวขาดจริงแล้วตอนนี้ก็ไปจ่ายความให้แล้วส่วนลูกสาวของเขาตอนนี้ก็เลิกคุยกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ไปแล้วส่วนลูกสาวของเขาตอนนี้ก็เลิกคุยกับเพื่อน

ยอมรับว่าขณะนั้นฟิวขาดจริงแล้วตอนนี้ก็เลิกคุยกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ก็เลิกคุยกับเพื่อน

ต้องไม่ใช้วิธีรุนแรงนะคะ เตือนใจน้อง

คือยังไงไปไหนมาไหนเนี่ยวัยแบบนี้ยังไม่พ้น
วัยรุ่นเยาวชนพวกนี้เนี่ยต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อน